ผมอ่านได้ไหม ที่เขามีแก๊งนักปั่นไปขอเลขกัน
ปั่นจักรยาน อ่า ที่อุดรที่แก๊งนั้นเขาไป
ถูกลอตเตอรี่ เออนี่ไปแก้บนนี่ที่อุดรธานีนะเอาไปดูคลิปหน่อย งวดต้นเดือนนะ
เหลือเลขอยู่นี่

สองห้าสี่สองสองครับ
เลขเก่าถูกไปแล้วเลขใหม่ต้องมา

เมื่อกี้เขาพูดไปแล้วนะว่าเลขอะไร
คือข่าวนี้ที่ผมจำได้เพราะว่าผมเออแปลกดีนะ
แก๊งนักปั่นจักรยานมาก็เลยจำเรื่องนี้ได้
จังหวัดอุดรธานีสิบกว่าคนครับจุดประทัดหมื่นนัด

วัดไอ้ไข่ศรีทรงธรรมจังหวัดอุดรธานีครับ
แล้วก็ได้เลขใหม่คุณผู้ชมได้ยินไปแล้วนะ
จากนั้นครับทีมนักปั่นก็เข้ามาสักการะไอ้ไข่ในสารานะ
เอารองเท้ากับหมวกนักปั่นนั่นแหละมาให้ไข่
แล้วก็สวมหมวกใบนั้นแหละบนรูปหล่อเลย

ใช่เพื่อจะแก้บนหลังจากถูกลอตเตอรี่

เนี่ยถึงว่าเนี่ยคุณไม่ได้เฉียดเลยอะ
แต่ก่อนกลับมันกลับไม่ได้
ถ้าไม่มาดูเลขในอ่างน้ำมนต์นะฮะนี่แหละครับ
ก็บอกนักปั่นเนี่ยนะต้องตะลึง

เขาบอกว่าเลขในอ่างเนี่ยมันตรงกับเลขปลายประทัด ประทัด

ก็ถึงว่าอีกเหมือนกันว่าไอ้คุณสุโชคที่คุณก็ไม่เฉียดเลยแต่ละงวด

คุณสุประโชคนี่เหงื่อเท่านั้นที่จะได้เงินส่วนน้องปุ้ยเขาจะมีโชคทางนี้

แต่ถือว่าวันนี้คือวันที่สิบสามใช่ไหมถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก่อน
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะมีการประกาศนะครับ
ขยับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไอ้ไข่ลูกแม่อิฮะ
ดังเหลือหลายจริงเครื่องเส้นไหว้เพียบไปหมดเลย
รอบนี้เนี่ยของเขาแรงแรงไม่แรงให้ดูที่เครื่องเส้นกับของเล่น
เครื่องเส้นกับของเล่นถ้ามันพลึบพรับพลึบพรับเนี่ยเขาที่ที่เขาขลัง
ดังนั้นเนี่ยพอเวลาไปเนี่ยจะได้เห็นว่าเครื่องเส้นกับของเล่นเพียบเลย
เอาดาบสามุไรใส่ให้นะแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เต็มพลึดไปหมดเลย
วัดใหม่ท่าอิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่ต้องมีชื่อไอไข่ลูกแม่อิ
เอาชุดสไปเดอร์แมนมาแก้บนชุดสไปเดอร์แมนมาแก้บนยังไม่พอ
ข้างๆเนี่ยเอามีดสมุไรหรือดาบสมุไรเสียบเอวให้ต่างหากเพราะเข้าใจว่าไอ้ไข่จะชอบ
และของเล่นเครื่องเส้นเต็มไปหมดเลยครับเนื่องจากหนึ่งกันยายนที่ผ่านมามีคนถูกรางวัล
ถูกรางวัลสลากินแบ่งคือตอนนั้นเนี่ยมาก็ล้วงไข่ล้วงไข่ไอ้ไข่ลูกแม่อิ
ไข่กลมๆนะล้วงมาได้เลขเจ็ดเก้าจากนั้นไปกลับมาอีกทีโอ้โหถูกกันทั่วหน้าเลยฮะ
คราวนี้ก็เลยกลับมาแก้บนพอกลับมาแก้บนก็ขออีกสักทีหนึ่ง
งวดหน้าก็คือ สิบหก กันยายนนี้เลขเด็ดนะครับ กลางเดือนได้เจอกันล้วงมา
ล้วงต่อแล้วให้ดูป่ะ มีภาพให้ดูไหม มีไหมคะ นี่ เดี๋ยวหกหรือเก้าเอาดีๆ อด อดดูเอาให้ดู
ดูยังไงอะไอ้ไอ้อย่างเงี้ย ขีดคือฐานใช่ไหมฮะ อ่าดูไม่ทันด้วยสวยละนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ๋อก็ต้องขีดไง mark ไว้เห็นไหมคะ ใช่เป็นฐาน ค่ะ
จากเชียงใหม่ไปต่อเลยนะคะที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะวัดหลวงพ่อแป๊ะนะคะนี่ก็คลึกครื้นเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมยิ่งใกล้แล้วนะคะสำหรับสิบหกกันยายนที่จะถึงนี้นี่ไปแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
โดยเฉพาะที่สาราการประเรียนจะมีพระเงินพระทองแถวบ้านแถวชาวบ้านเรียกว่า หลวงพ่อรวยนะคะ
หลวงพ่อรวยเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีคนเอาธนบัตรไปแลกแล้วก็ดูเลขของธนบัตรนะคะ
จะเอาเลขสามตัวหลังไปซื้อลอตเตอรี่เห็นไหมคะคนมาแก้บนไข่กี่แผงพี่นับสิคะ
โอ้เยอะนะคะคือคุณเก๋เนี่ยเป็นชาวกรุงเทพค่ะไปที่วัดสว่างอารมณ์
บอกว่าที่ไปเนี่ยเพราะอยากเดินรอยตามมีก่อนหน้านี้ถูกรางวัลที่๑
มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินไปสิบสองล้านบาทก็เลยมาที่นี่เผื่อว่าจะถูกกับเขาบ้าง
ทั้งหมดเนี่ยสามชุดค่ะให้เราเห็นเห็นจะเลยว่าแต่ละชุดเนี่ยมีเลขอะไรบ้าง
ลองดูหน่อยไหมคะ ลองดูหน่อยอ่านี่ค่ะ มีอะไรบ้างปุ้ยมองไม่เห็น
อันแรกมันมีสอง เลขเหรอ สองหกป่ะ แล้วก็ สี่ แล้วก็อันสุดท้ายคืออะไรอะหนึ่งเจ็ดไหม ค่ะ วัน นี้พี่มาทำอะไร ที่วัดสว่างอารมณ์
เฮ้ยสายตาดีขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ ไม่อ่านตามสคริปต์ นี่แหละค่ะลองดูนะคะ
เสี่ยงเซ็มซีเขาไม่อ่านแล้วนะ ป้ายคำทำนายไม่อ่านแล้ว เอาเลข ไม่อยากได้ เอาเลขดีกว่า
อย่างเดียวค่ะ ค่ะ เข้าท่าฮะ ไปที่นครศรีธรรมราชอีกทีนะฮะเด็กสองคนวิ่งเล่นกันอยู่ในบ้านหรอก
แม่งูงูแม่บอกงูอะไรไม่รู้หนูออกมาก่อนเถอะลูก
นี่ฮะงูงูที่น้องบอก งูแสงอาทิตย์อ่างูแสงอาทิตย์พี่กู้ภัยต้องมาเลยนะฮะ
มันขดอยู่ข้างกองเหล็กนะครับในบ้านหลังหนึ่งอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
และใช้มืออีกข้างดึงงูออกมาแบบนี้นะครับวัดความยาวได้โอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเซนติเมตรยาวอยู่นะครับ
นางสาวกมลรัฐลือสวัสดิ์อายุสามสิบปีนะเจ้าของบ้านหลังนี้บอกบ้านยังสร้างไม่เสร็จนะ
ยังสร้างไม่เสร็จดีเห็นไหมกระดาษหนังสือพิมพ์ยังแปะอยู่เลย
กำลังจัดของใช้อยู่ในบ้านลูกสาวสองคนนะฮะอายุสี่ขวบนะ
ชื่อน้องอันอันกับน้องอบอุ่นผมเดาว่าน่าจะเป็นฝาแฝด
เพราะว่าเขาบอกอายุแค่สี่ขวบสองคนอายุเท่ากันน่าจะฝาแฝดนะ
ลูกสาววิ่งหน้าตาตื่นบอกแม่แม่งูตัวเบลอเลย
นะฮะออกไปดูก็น่ะงูจริงแหละกู้ภัยต้องมา
อ่านไปคือบ้านเพิ่งสร้างแล้ว
เอาไม่เป็นไรเลขที่โฉนด
เลขที่โฉนดมีไหม เฮ้ยเอาขนาดนั้นเหรอปุ้ย
คุณไปเป็นญาติเขาเลยดีกว่าถ้าคุณจะถึงขนวดเนี่ย
แต่เมื่อกี้งูเห็นใจ

ธรรมดาผมจะไม่อ่านซ้ำแต่เห็นใจ
เพราะบ้านนี้เลขบ้านยังไม่มี
ความยาวงู๑๒๙เซนติเมตร

กี่นิ้ว ความยาวกี่นิ้ว ซื้อมา อะไรนะ

เซนติเมตร โอ้โห งูงูพวกนี้เราไม่ค่อยจะได้เห็นสักเท่าไหร่นะ โอ้โห